มาแล้วนะมาแล้วค่ะไม่ใช่ข่าวบันเทิงนะคุณน่ะ
มาแล้วใช่ไหม ไปไหนมา กลับมาแล้ว
ไปเที่ยวมาช่วงนี้อากาศหนาวต้องขึ้นดอย

ทำบุญก็เก่งนะคะแล้วก็โอ้โหหน้าที่การงานก็กำลังปังเลย
สำหรับสาวเกรสการกล้าวนั่นเอง
เป็นนางเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจอคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวนะคะเดินทางไปเป็นประธานจัดสร้างองค์ท้าเวสสุวรรณค่ะ
ที่วัดสามบัณฑิตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขนาดสูงแปดเมตรกว้างสี่เมตร
เมื่อวานนี้ค่ะสาวเกรทพร้อมกับครอบครัวแล้วก็แฟนนุ่มเนี่ย
ไฮโซนิกนะคะก็เดินทางไปร่วมพิธี
วงสวงวางศิลาเลิกค่ะตามเลิกมงคลแห่งความร่ำรวย สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาที

อกจากนี้ค่ะในพิธีก็ยังมีการจุดทูปเลขมงคลอีกด้วย
ซึ่งเลขที่ได้ก็คือ
จดสิคะรออะไรอย่างที่คุณพลอยบอกเลย
สาวเกรทค่ะบอกว่าที่เตรียมสร้างองค์ท้าเวสวรรณในครั้งนี้นะคะ
เป็นเพราะว่าตั้งใจทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ
ก็คือวันที่สิบธันวาคมเมื่อวานนี้ถือผ่านไปแล้วเนาะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวเองนับถือองค์ท่านนั่นเองค่ะ

ก่อนหน้านี้ค่ะเวลาที่ใครถ่ายรูปเธอ
มักจะทักว่ารูปเธอที่ออกมาเนี่ย
มันมีบางมุมบางจังหวะคล้ายกับยักษ์เหมือนกันนะ
ลักษณะใบหน้าคล้ายกับองค์ท้าเวสวรรณ

ซึ่งตัวเธอเองก็คาดว่าอันนี้คิดว่าเป็นจินตนาการอีกค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตในอดีตชาติอาจจะเคยเป็นบริเวณ
บริวารของท่านก็เป็นได้ เออ
วันนี้ได้ทราบกับท่าน
ว่าเราศรัทธาค่ะรู้สึกว่าตัวเองเวลาขอเรื่องเกี่ยวกับ ความแบบไม่ปลอดภัย
ความอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ

มีคนเคยถ่ายรูปเกรทติด
เป็นหน้าแบบหน้ายักษ์
ใช่แบบหลายคนเลยในงานบุญอะไรอย่างนี้

เราคงจะแบบว่าเออเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร

อาจจะต้องรบกวนทุกคนช่วยกันร่วมบุญอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่จะให้กับตัวเองเกรสบอกว่า
ก็คือการทำบุญครั้งนี้แหละพี่นะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมทำบุญกันด้วย

แล้วจะไปฉลองที่ไหนกับหวานใจหนุ่มหรือเปล่า

ขอให้เป็นปีที่ปังปังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าได้สารฝันในหลายอาชีพของเธอเลยนะ

Care I don't know นึกว่าจะไม่มีคนแก้ให้แล้ว
เออ ขอบคุณมาก